ในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกจะต้องทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายพระสุพรรณบัตรเฉลิมพระปรมาภิไธย
ก่อนที่จะถวายเครื่องสิริราชกุฏภัณฑ์อื่นและต้องเชิญดวงพระบรมราชสมภพและพระราชลัญจกรประจำรัชกาล
ประดิษฐานบนพระแท่นมณฑลในพระราชพิธีบรมราชาภิเษกด้วย
พระสุพรรณบัตรจารึกพระปรมาภิไธยเป็นแผ่นทองคำรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีความหนาประมาณ ศูนย์จุดหนึ่ง เซนติเมตร
ส่วนความกว้างยาวขึ้นอยู่กับอักษรหรือข้อความที่จะจารึก
เจ้าพนักงานอาลักษณ์เป็นผู้ทำหน้าที่จารึกพระประมาพิไทยบนแผ่นทองคำ
เมื่อเสร็จสิ้นแล้วพรามจะหลั่งน้ำสังและเจิมแล้วห่อด้วยผ้าแพร่แดงม้วนพันด้วยไหมเบญจพรรณ
บรรจุลงในหีบทองคำลงยาจำหลักลายใบเทศ
ฝาหีบมีตราสัญลักษณ์ประจำพระองค์แต่ละหีบมีความสูงประมาณ ห้าจุดห้า เซนติเมตร
ส่วนความกว้างยาวขึ้นอยู่กับขนาดแผ่นพระสุพรรณบัตร ซึ่งในครั้งนี้ได้จัดทำหีบทองคำสี่ขนาด
ดวงพระบรมราชสมภพมีโหรหลวงทำหน้าที่จารึกเมื่อจารึกเสร็จแล้วพราหมณ์จะหลั่งน้ำสังและเจิมแล้วห่อด้วยผ้าแพรแดงม้วนพันด้วยไหมเบญจพรรณ
บรรจุลงในพระกรันทองคำลงยาจำหลักลายใบเทศตามแบบโบราณราชประเพณี
และพระราชลัญจกรประจำรัชกาลเป็นเครื่องมงคลแสดงถึงพระบรมราชอิสริยยศพระเกียรติยศและพระบรมเดชานุภาพของพระมหากษัตริย์
ใช้เป็นดวงตราสำหรับประทับกำกับพระปรมาภิไธยและเอกสารราชการแผ่นดินได้แก่
รัฐธรรมนูญ พระราชบัญญัติ พระราชกำหนด พระราชกฤษฎีกา และเอกสารสำคัญส่วนพระองค์ที่เกี่ยวกับราชการแผ่นดินที่ออกในพระปรมาภิไธย
พระราชลัญจกรทำด้วยงาช้างเป็นรูปวงกลมกลางวงกลมแกะเป็นรูปตราพระราชลัญจกรประจำรัชกาลแกะโดยนายช่างศิลปกรรมประจำพระองค์
เมื่อแก่ตราพระราชลัญจกรประจำรัชกาลเสร็จแล้วพรามจะหลังน้ำสังและเจิมบรรจุลงในถุงตาดผูกรูดใส่ไว้ในพานทอง
โดยในรัชกาลที่เก้ามีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลาง แปดจุดสี่ เซนติเมตร มีความสูง สิบสามจุดสี่ เซนติเมตร
พระสุพรรณบัตรดวงพระบรมราชสมภพและพระราชลัญจกรประจำรัชกาลถือเป็นเครื่องมงคลในหมวดพระราชสิริ
ครั้นถึงวันเริ่มการพระราชพิธีบรมราชาภิเษกจึงตั้งริ้วขบวนแห่เชิญไปประดิษฐานณมณฑลพระราชพิธีในพระที่นั่งไพศาลทักษิณ